เวลาแม่มาเจอหนูแม่จะทำยังไงลูก

แล้วพูดอะไรแม่จะพูดอะไรบ้าง
แม่หนูจะพูดว่าคิดถึงค่ะ
ถ้าแม่ดูอยู่อยากบอกอะไรแม่บ้าง
ขอให้แม่กลับมาอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตากันเหมือนครอบครัวคนอื่นค่ะ

แค่น้องพิมพ์อย่าเฉือกนิ่ม

ผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้น
สูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้าย

ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่

ได้ฟังเนื้อเพลงต้นฉบับ

เปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณ

มิตรรักแฟนเพลงรายการของเราทั่วประเทศเลยนะครับ

นาฬิกาตรงทุกวันเสาร์

เวลาแห่งการให้กำลังใจ

และเวลาของการรับรู้เรื่องราว
ของเพื่อนร่วมสังคมของเรานะครับ
เพราะเราคือร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
และตอนนี้ก็เป็นช่วงพิเศษที่เราภูมิใจเสนอเป็นอย่างยิ่งนะครับ
นั่นก็คือว่าร้องได้ให้บุญ
แคมเปญพิเศษนี้นะคะก็จะมีพี่ดารานะคะ
มาเป็นตัวแทนของนักสู้ชีวิตที่ไม่สามารถร้องเพลงได้ด้วยตัวเองนะคะ
แต่ว่าเงินรางวัลยังเหมือนเดิมค่ะยังสูงเหมือนเดิมค่ะ
ร้องครบสิบหยิบไปเลยหนึ่งล้านบาท หนึ่งล้านบาท
คนแรกผ่านไปแล้วคุณพี่เอชายามิดชัย
คนที่สองก็มารับไม้ต่อเลยมาด้วยความเต็มใจ
ครั้งที่แล้วเนี่ยร้องไปแล้วหนึ่งเพลงแล้วก็ได้ฟังเรื่องราวชีวิต
ได้แชร์เรื่องราวของคุณยายเฮียงซึ่งคุณพี่สุนารีเนี่ยเป็นตัวแทนของบ้านนี้
วันนี้มาอีกรอบหนึ่งมาเป็นตัวแทนนะคะซึ่งรออยู่ด้านข้างเวทีแล้ว
ขอต้อนรับคุณสุนารีราชศรีมาครับ

สวยมาก

ลูกทุ่งสู้ชีวิตเป็นครั้งที่สองแล้วสำหรับคุณสุ
เมื่อครั้งที่แล้วที่เราได้คุยกันนะคะก็มีน้ำตาเลยกระแทกใจเหรอฮะ
คือสงสารคุณยายมากคือหัวอกของคนเป็นแม่นะเป็นพี่นะ
ถ้ารู้ว่าลูกตายมันจะเสียใจอย่างหนักมากแต่มันก็จะแค่แป๊บเดียว
แค่ช่วงเดียว ช่วงหนึ่งแล้วเวลามันก็จะช่วยเยียวยา กันไป
แต่นี่มันสามปีกว่าแล้วคุณยายต้องทุกข์ทรมานแค่ไหน
กับผู้หญิงที่อายุมากขนาดนี้แล้วร่างกายก็ไม่แข็งแรง
แถมยังต้องแบกหนี้กยศของลูกสาวอีก
ถามว่าในใจอดคิดไหมว่าสามปีกว่าให้ลูกเราตายหรือยัง
คุณยายไปดั้นด้นค้นหาเขาเรียกอะไรสมุดบัญชีใช่ไหมคะ ไปเจอสมุดบัญชีของลูกสาวเนี่ยสองบัญชี
ซึ่งมีเงินอยู่ สองหมื่น กว่าบาท โดยที่เงินไม่มีการเคลื่อนไหวเลย มัน
มันทุกข์ทรมานนะ แล้วเงินคุณยายก็เดือดร้อน
เงินที่ลูกสาวมีในบัญชี ก็ถอนไม่ได้ด้วย ก็ถอน
จนกว่าจะต้องรอให้ครบวาระถึงห้าปีถึงจะตีว่าเป็นบุคคลที่เสียชีวิตแล้ว
ซึ่งตอนนี้คุณยายเองก็บอกได้เลยว่าสุขภาพไม่สู้ดีนัก
กว่าจะครบห้าปีก็ใช้เวลานะคะ
งั้นไปชมภาพเรื่องราวชีวิตของครอบครัวนี้กันอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ
ยายชื่อนางเฮียงนามสกุลวชิมาเพศอายุหกสิบสองปี
อยู่อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ตอนนี้ยายอาศัยอยู่สามคนมียายตาอืดแฟน
คนที่สามหลานน้องแป้งค่ะอายุสิบเอ็ดปี
ลูกสาวยายชื่อน้องเปียเขาก็เอามาให้ยายเลี้ยงตั้งแต่สองเดือนกว่า
ยายก็เลี้ยงเขามาจนทุกวันนี้
แม่ของน้องแป้งตอนแรกเขาทำอยู่ที่นครราชสี
ศรษฐกิจไม่ดีเขาก็ไปทำงานที่นวนครแถวปฐุมธานีค่ะ
พออยู่มาเขาก็แต่งงานกับพ่อน้องแป้งพอลูกอายุเจ็ดปีค่ะ

ลูกสาวทำงานส่งเงินมาให้ยายเดือนละ สามพัน บาททุกเดือนค่ะ
พอสี่ปีที่แล้วเพื่อนของน้องเปียเขาโทรมาถามยายว่า
ยายเห็นน้องเปียกลับบ้านไหมไม่ยายไม่เห็นกลับเลย
พอประมาณสามวันเขาก็โทรมาบอกยายว่าหนูไปดูที่ห้องให้แล้ว
เจ้าตัวหายไปยายก็ตกใจกินข้าวไม่ได้นอนไม่หลับเลย
พอหายไปหลายวันยายก็เลยไปแจ้งความที่สถานีตำรวจ
พอหนึ่งร้อยวันเรื่องไม่คืบหน้าแม่ก็เลยไปหามูลนิธิกระจกเงา
แล้วมูลนิธิกระจกเงาก็แนะนำให้แม่ไปร้องเรียนที่กระทรวงยุติธรรม
แล้วเขาก็นี่เรื่องยายไว้ตอนนี้ลูกก็หายไปสามปีห้าเดือนแล้ว
แม่อยากบอกลูกว่า แม่คิดถึงลูกทุกวัน
ลูกหายไปไม่ใช่ว่าเสียใจเฉพาะลูกหาย
ตอนนี้ลูกไม่ได้ส่งสามปี
เขาบอกว่าทำไมไม่ชำระเขา

เมื่อก่อนยายทำขนมนางเล็ดขาย
ขั้นตอนมันก็เหนื่อย
พอยายเหนื่อยยายปวด

ยายเป็นกระดูกพลุนขั้นระยะร้ายนะ
ยายก็หยุดทำขนมคือยายไม่ไหว
เรื่องความตายยายไม่กลัว

อนาคตเขาจะเป็นยังไงยายคิด

ยายหนูเป็นกระดูกทับเส้นประสาทค่ะ

ถ้าหนูโตไปหนูจะดูแลยายเองค่ะ

ตอนนี้ก็มีแต่บ้านอยู่

ทุกลมหายใจวันนี้มากันครบเลยนะครับ

มี คุณลุงอืดนะครับ

สวัสดีอีกครั้งเลยนะครับ
คุณยายวันที่มีคนแจ้งข่าวว่าลูกสาวหาย
ณตอนนั้นรู้สึกยังไงคะคุณยาย
ช่วงแรกคุณยายก็ยังไม่คิดอะไรค่ะ
เขาคิดว่าเขาจะไปตามบ้านเพื่อน

ช่วงเขาโทรครั้งสุดท้ายคือโทรไลน์หาแม่วันที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ

แม่จะไปหาหมอวันจันทร์
เขาก็บอกว่าเดี๋ยวหนูจะโอนให้วันอาทิตย์
พอวันจันทร์คุณแม่ไปเช็คดู
นี่แม่มามีแต่ค่ารถนะ
แต่ว่ามันจะมีมีอ่านมาล่ะแต่ไม่ตก
มีอ่านมาแต่ไม่ตอบ
และหลังจากวันจันทร์นั้นแม่ได้ส่งไลน์หรือว่าพยายามโทรหาอีกไหมคะ
แม่ก็ไลน์ไปเรื่อยแต่มีคนอ่านอย่างนั้นเลยค่ะ
ก็ อ่าน อ่านแต่ไม่ตอบใช่ไหม แม่ แต่ อ่านอ่านอยู่แต่ ค่ะเขา ไม่ตอบ
มีคนเปิดอ่านซึ่งไม่รู้ว่าใคร ใช่ค่ะ
คุณเดือนเล่าต่อจากคุณยายเฮียงหน่อยได้ไหมคะเรื่องไลน์ตรงนี้
ได้ค่ะมันเหมือนมีคนใช้อะค่ะ

ก็ถ้าเกิดว่าเป็นน้องสาวนะคะเขาก็น่าจะตอบ
ไม่มีเหตุผลอะไรที่เขาไม่ตอบเพราะว่าเขารักลูกแล้วก็เป็นห่วงแม่
ณวันจันทร์ที่คุณยายเฮียงยังส่งไลน์ไปถามเรื่องเงินก็มีคนอ่าน
คุณยายเฮียงส่งไปอีกกี่วันพี่เดือนรู้ไหม

วันเพื่อนบอกว่าไม่กลับไปทำงานแล้ว
ความเคลื่อนไหวมีโพสต์อะไรไหม
หลังจากวันที่ยี่สิบเอ็ดน่าจะเป็นวันสุดท้ายที่เขาโพสต์
โพสต์เหมือนประมาณว่าคิดถึงลูกสาวคิดถึงบ้านอยากกลับมาอยู่บ้านนะคะ
ช่วงแรกเรายังไม่ได้ตำรวจยังไม่ได้สืบเนาะ
แต่หลังจากที่เราให้ตำรวจสืบแล้ว
ก็คือเช็คสัญญาณโทรศัพท์แล้ว

ก็ภาวนาว่าขอให้น้องเปียเขายังมีชีวิตอยู่
แล้วก็เขาอาจจะติดขัดอะไรอยู่บางอย่าง
หรือว่าอะไรถ้าชมอยู่นะครับก็ขอให้กลับมา

ส่งข่าวมาบอกคุณพ่อคุณแม่หน่อยท่านจะได้สบายใจ
ส่วนเรื่องเรื่องหนี้สินเรื่องอะไรไม่ต้องไม่ต้องกลัวไม่ต้องมีปัญหา

พี่สุเป็นตัวแทนของครอบครัวคุณยายเฮียงและจะสู้อย่างเต็มที่

คราวที่แล้ว๑เพลงรับไปแล้วหนึ่งหมื่นบาท
วันนี้คุณสู่จะมาทำหน้าที่นะครับ
ร้องได้ให้บุญเป็นนักบุญของเรากันต่อ
วันนี้มาเริ่มกันที่เพลงที่สองกันเลยนะครับคุณสุ
เพลงนี้มีมูลค่าสองหมื่นบาทครับคุณผู้ชม
อินโทรเพลงที่สองมาเลยครับ

เพราะว่าเรามีตัวช่วยให้พี่สุสามตัวช่วย

สำหรับเพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท
จะสู้หรือจะหยุดครับ

เลือกใช้ได้สามแผ่นป้ายตลอดทั้งการแข่งขัน
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ทีนี้เราต้องหาตัวเด็ดให้เจอ

พี่สุว่าเพลงนี้พอจะร้องได้สักนิดนึงไหมฮะ
เปิดเจอแผ่นป้ายร้องผิดได้หนึ่งคำ

เป็นร้องถูกได้หนึ่งคำได้ไหม
ถ้าอย่างนั้นนะจะต้องเปิดเจอข้ามไปเลยดีกว่า

แผ่นที่๑ถึงแผ่นที่หกนะครับ
คุณสู่ครับคุณสู่เลือกแผ่นไหนครับ
ถูก

สองนะครับ สาธุสาธุสาธุข้ามเลยข้ามเลย

แผ่นที่สองนะครับก็คือ
แผ่นที่สองนะครับโทรหาคนรู้จักครับ

คิดว่าโทรหาใครถึงจะช่วยได้
เพื่อนสนิทเลยคนที่เรารักเลย

ถ้าสมมุติว่าถ้าจะพึ่งมันได้คือ

ใครฮะ ฮายอภพร

ลองดูก่อนได้นะครับลองโทรถ้าเกิดยังไม่ได้เรื่องยังไง
ยังมีอีกสองแผ่นป้ายให้เปิดนะครับ นะฮะ ขออุปกรณ์เลยค่ะ

สวัสดีค่ะคุณแม่ฮาย

กี้ศรีธัญญาค่ะกับคุณป่านุ่มสันติสุขค่ะ

เราโทรจากรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตค่ะ
ตอนนี้คุณพี่สุนารีอยู่ในรายการกับเรา
และมีเพลงเพลงหนึ่งที่เป็นปัญหา
แล้วเขาคิดว่าในจักรวาลแกเล็กซี่นี้มีคุณแม่คนเดียวเท่านั้นที่ช่วยได้

คุณแม่ฮายคุณแม่ฮายต้องฟังอินโทรเพลงนี้ก่อน

สวัสดีจ้า เจ๊มาทำบุญ เจ๊มาช่วยคุณยายเฮียงครอบครัวเขาลำบากมาก
หนูรวบรวมสมาธิและสติปัญญาที่หนูมีทั้งหมดเลย

ทุ่มเทกับเพลงเมื่อสักครู่นี้เป็นยังไง
เพลงนี้ไม่น่าจะยากมากเพราะว่าเหมือนเนื้อมันจะไม่เยอะ
เนื้อมาเยอะแล้วหนูจำได้ไหมล่ะทั้งหมดอะ
มันอาจจะไม่ได้ทั้งหมดเจ๊ลองช่วยหนูด้วยดิ เอา อ้าว

พี่ฮายจ๋าเราโทรมาให้พี่ฮายช่วย
อาจจะพยายามแล้วพี่ก็ลืมพี่ก็ลืมโนราไปเจอ

ว่า ใช้ตัวช่วยอื่นเพิ่มดีกว่า
นะฮะ ครับ ขอโทษด้วยนะคะ ที่ได้แค่นี้

ถ้ายังไม่ได้นะครับก็ต้องเปิดตัวช่วยอีก

แผ่นที่๓ สี่ ห้าและหกนะครับที่เลือกได้
ตัวช่วยแผ่นที่สองที่คุณสู่จะเปิดนะครับ

ขอให้เป็นข้ามเพลงนี้ไปเลยหรือไม่ก็ร้องเพลงเก่งของตัวเองนะครับ
แผ่นที่หกก็คือ

โอ้ยอะไรกัน
พอแน่นอนนะครับร้องผิดได้หนึ่งคำ
ต้องอีกแผ่นแล้วฮะ ต้องอีกแผ่นเลยฮะ ไม่พอเพราะฉะนั้น
ตอนนี้ก็เหลือแผ่นที่หนึ่ง แผ่นที่สามแผ่นที่สี่แล้วก็แผ่นที่ห้านะครับเอาละครับ
ป้าส่งพลังนะนะป้าจ๋า
แผ่นไหนครับ สี่ค่ะ สี่นะครับ

มาดูกันนะครับตอนนี้ใช้สิทธิ์ตัวช่วยหมดแล้วนะครับ
ผมจะอ่านแผ่นที่ไม่ใช่ก่อนแผ่น
ท้ายนะครับที่คุณสุเลือกนะครับ ไม่ใช่ข้ามเพลงนี้ไปเลยนะครับ ไม่ใช่เปลี่ยนเพลง

เหลือเพลงเก่งกับได้ฟังเนื้อเพลงต้นฉบับ
แผ่นที่สี่คือเพลงเก่งของคุณครับ

เพลงเก่งของตัวเองแล้วก็ยังได้สิทธิ์

เพลงเก่งของคุณแม่สุนารีคือเพลง

พร้อมนะครับคุณสุ ครับผมพร้อมค่ะ
เพลงที่สองครับเพลงนี้มูลค่าสองหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อม

ให้ล้านเพลงที่สองเพลง มาครับ
สองมือกราบลงที่กลองเนื้ออาจแทบบาทยาโม ที่ลานเติบโต พระพรแม่ยา
ลูกทิ้งแผ่นดินถิ่นอีสานจากมิตรวงวานบ้านป่า
เพื่อก้าวเข้ามาเป็นศิลปิน
เพราะความอยากดังอยากดีของลูกเหมือนถูกดลใจ ให้ทิ้งบ้านไป
เพราะคำยามหมิ่น บัดนี้หลานมากราบย่าแล้ว
ความหวังเพลิดเพลวไม่สิ้นซบหน้าจูบดิน เมืองบาจาตน

ดังร่มโพ พังงาดคุ้มครองปกป้องโคราชมีอำนาจเหนือใจทุกคน
เป็นแสงสว่างอยู่กลางเมือง รุ่งเรืองสตรีวีรชน ใครไหวใครบน ได้ดังอธิษฐา
สองมือกราบลงที่ตรงเนื้ออาจแทบบาดจาโม แต่เล็กจนโต เห็นยาตระงาน
จะทุกข์จะจนสักแค่ไหน จะขอทนไป บ่ยัน จะอยู่อีสานเป็นหลานยา
มอง
ลูกทุ่งสู้ชีวิต